เอาล่ะกินของเขากันแล้วใช่ไหม

เราไปหาของหวานเพราะเมื่อกี้คุณชนะบอกว่ามีน้ำแข็งใสด้วย

พาไปกินโรตีกันบ้างดีกว่านะคะ
แต่ว่าโรตีร้านที่นำมาฝากกันก็มีความพิเศษสุด

ทางขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพในตัวเมืองเจียงใหม่เจ้า
โรตีเจ้านี้ค่ะเป็นเจ้าเก่าแก่เจ้าหนึ่งของเชียงใหม่
เพราะว่าขายมากว่าสามสิบปีเลยนะคะคุณ
ชื่อร้านคือโรตีห้วยแก้วค่ะ
ในแต่ละวันนะคะเจ้าของร้านก็จะเข็นรถมาตั้งร้าน

ขายไปเรื่อยจนกว่าของจะหมดค่ะ
แล้วก็การันตีว่าขายหมดทุกวัน
อร่อยลูกค้าแวะเวียนกันมาไม่ขาดสายนะคะ
ไปดูเมนูกันค่ะเมนูที่ขายก็จะมีแบบ
โรตีธรรมดา โรตีใส่ไข่ ช็อกโกแลต แยมต่างๆค่ะ อ๋ ออืม
รวมถึงโรตีมัตตะบะด้วย

แต่เมนูคลาสสิกของร้านก็คือโรตีใส่ไข่หรือว่าธรรมดานี่แหละ
เป็นเมนูธรรมดาที่ไม่ธรรมดาเพราะว่ายอดนิยมเหลือเกิน
สูตรเด็ดของร้านก็คือทุกอย่างที่เป็นวัตถุดิบทำเองทั้งหมดเลย ค่ะ
แป้งแป้งก็หมักเองนวดเองตามสูตรที่สืบทอดกันมา
ส่วนไส้โรตีก็ประยุกต์ตามยุคตามสมัยล่ะค่ะ
ทำให้ร้านนี้นะมีลูกค้าติดอกติดใจตั้งแต่กลุ่มเด็กกลุ่มวัยรุ่นไปจนถึงผู้สูงอายุเลยค่ะ
ใครอยากจะไปพิสูจน์ว่าโรตีธรรมดาที่มันไม่ธรรมดาเนี่ยอร่อยแค่ไหน
กันอีกทีค่ะใครไปเที่ยวเชียงใหม่อย่าลืมไปแวะร้านนี้
ตั้งอยู่บริเวณริมถนนห้วยแก้วเลยสี่แยกภูคำไปประมาณสิบเมตร
อยู่เชียงใหม่ ไปกินโรตีอร่อยๆ นมน้ำตาลทรายนมเยอะๆ
นี่แหละสำคัญเลยโรตีมันต้องใส่นมเยอะถึงจะอร่อย เห็นแล้ว
สีเหลืองกรอบแบบนี้น่าทานมากเลย สุดยอดจริง
ทานกันหน่อยถูกไหมไปถึงที่เชียงใหม่อย่าลืมไปทานนะครับร้านนี้คุณนิวนาวเขาแนะนำมา แนะนำเลย แป้งเขามีแบบสูตรเด็ดใช่ไหมโรตีห้วยแก้วเชียงใหม่มีโอกาสเดี๋ยวแวะไป